หนุ่มวัยสี่สิบห้าปีขับกระบะคู่ใจมาปรากฏว่าหลุดโค้งไปพุ่งชนรถตู้แล้วก็เสียหลัก
หวิดเกือบขับทับศพ ทะลุเข้าไปในสุสานค่ะ อีกแล้ว
เนี่ยค่ะสภาพที่เกิดเหตุนะคะเป็นรถกระบะมิซูบิชิ
มีนายธีรพงศ์พิเคราะห์กิจเป็นคนรับจัดสวนเนี่ย
เป็นคนขับไปพุ่งชนกับรั้วกำแพงสุสานสว่างประทีปในถนนสายค่ายลูกเสือ
ห้วยใยพรมที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา รถเนี่ยทะลุเข้าไปครึ่งคันค่ะ
อีกนิดนึงคือจะทับหลุมฝังศพเขาอยู่แล้วอะค่ะรถก็ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นเลย
นะคะข้างหน้าเนี่ยด้านขวาก็บุบเข้าไปเลยเศษปูนแตกกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมด
ที่สำคัญใกล้ๆกันมีรถตู้ฮุนไดสีดำที่ถูกชนท้ายจนไฟท้ายแตกจอดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
สอบถามนายธีรพงศ์เขาก็บอกว่าเขาขับกระบะมาค่อนข้างเร็วเลยล่ะค่ะ
มาจากถนนสุขุมวิทย์เข้าถนนค่ายลูกเสือพอถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งค่ะ
แล้วด้วยความที่มาเร็วมันหลุดโค้งพยายามจะควบคุมรถแล้ว
แต่ว่าคุมไม่อยู่จริงเลยไปชนท้ายรถตู้ที่ขับสวนเลนมา
ตัวเองก็เสียหลักหมุนคว้างไปชนกำแพงสุสานทะลุไปครึ่งคันรถอีก
เพราะดีนะคะติดคานบนรั้วกำแพงค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ย
หลุดเข้าไปทับหลุมฝังศพเขาเข้าไปอีกนะคะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ควบคุมตัวนายธิรพงศ์เอาไว้ไปเป่าวัดแอลกอฮอล์ถ้าเจอเนี่ย
โดนคดีเมาแล้วขับแน่แน่นะคะแต่ที่แน่ตอนนี้ก็คือต้องโดน
เป็นการขับรถทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ